มีหญิงชาวนครศรีธรรมราชคนหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ

ลูกหนูบอกแม่ไม่ต้องไปส่งที่โรงเรียนแล้ว เพราะว่าเพื่อนล้อว่าแม่เป็นเอดส์ ลูกต้องถูกสังคมประณามว่ามีแม่เป็นเอดส์

ทรมานตลอด ห้า ปีที่นางมณีรัตน์คงหอมต้องเผชิญและยังคงเจ็บช้ำไม่เคยลืม
โดยในวันนี้นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้พานางมณีรัตน์ผู้เสียหายเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขโดยเรียกร้องให้โรงพยาบาลคู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายและขอให้ถอดชื่อของเธอและลูกอีกสองคนออกจากระบบผู้ป่วยเอดส์ นางมณีรัตน์ย้อนเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธอนั้นมีลูกทั้งหมดหกคนโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังคลอดลูกคนที่สี่ที่โรงพยาบาลดังกล่าว
ต่อมาเธอจึงได้นำหลักฐานไปร้องเรียน
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุ่งสงศ์
และทางศูนย์ได้แจ้งเรื่องให้ทางโรงพยาบาล
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อทำการตรวจซ้ำ
ซึ่งทางโรงพยาบาลดังกล่าวก็ยังยืนยันผลเช่นเดิมว่ามีเชื้อ
และยังคงไม่ออกใบรับรองแพทย์ให้
และได้ส่งเลือดไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ซึ่งใช้แผ่นตรวจโรคที่ดีที่สุดปรากฏว่าไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี
ทั้งนี้โรงพยาบาลคู่กรณีชี้แจงว่า
ความผิดพลาดดังกล่าวนั้นเป็นความผิดพลาดของเครื่องตรวจ

แต่จะช่วยเหลือเยียวยาเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท
ซึ่งเธอคิดว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผลเลือดมันไม่ตรงกันนะคะ
ผลเลือดจากโรงพยาบาลพิศนุโลกกับฐานข้อมูลเดิมหนู

แต่ว่าเขาตรวจแล้วมันไม่ใช่ค่ะเขาไม่มี
เขาก็เลยตรวจเลือดใหม่ซ้ำให้หนูหลายครั้ง

พิษณุโลกบอกว่าไม่เป็นให้
ใช่ค่ะเขาก็เลยออกไปรับรองแพทย์ให้หนูค่ะ
หนูก็เลยกลับไปตรวจที่ โรง ตรวจซ้ำให้หนู
ครั้งแรกเขาเขาบอกว่าเลือดหนูยังไม่ไม่ปกติ
เขาก็เลยส่งเลือดหนูไปตรวจมหาราชอีกทีนึง
แล้วโรงพยาบาลมหาราชก็ confirm ออกมาว่าไม่เป็น
ขณะที่นายรณรงค์ระบุว่า

มีผู้ป่วยรายอื่นที่โรงพยาบาลตรวจผิดพลาดหรือไม่
พร้อมยืนยันว่าเมื่อสอบถามความรับผิดชอบจากโรงพยาบาล
กลับได้รับคำตอบว่าเป็นความผิดของเครื่องมือ
พอไปตรวจที่โรงพยาบาลที่พิศนุโลกก็ดีมากเลยครับ

ถึงขั้นมาตรวจให้สามรอบเลยนะครับ

แต่ว่าชื่อของคุณสาวเนี่ยเข้าไปในระบบผู้ป่วยเอดหมดแล้ว
ช่วยมีคำสั่งตรวจสอบไปที่โรงพยาบาล

เพราะว่ามีเคสอื่นอีกไหมที่หลุดแบบของคุณสาว
ตอนเราไปถามที่ทางผอโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ใช่ความผิดของหมอ
เป็นความผิดของเครื่องมือทางการแพทย์

จากข้อมูลโรงพยาบาลดังกล่าวแล้ว
จะรีบตรวจสอบเรื่องดังกล่าวทันที
โดยจะตรวจสอบถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นว่า
เป็นความผิดพลาดจากบุคคลหรือเครื่องมือ
พร้อมดำเนินการเรื่องการเยียวยาควบคู่กันไป
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
แต่ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องของการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี นะครับศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาคผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยอธิบายไว้นะครับว่าการจะระบุ
ก่อนจะแจ้งกับคนไข้ อาจารย์อธิบายไว้ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญนะครับ ไปติดตามพร้อมกันครับ แต่ละโรงพยาบาลไม่
ว่าจะสังกัดรัฐหรือว่าเป็นเอกชนเนี่ยเขา
จะมีชุดตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ของผู้ป่วยเนี่ยไม่เหมือนกันเหรอคะ เป็นไปได้ครับที่จะไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลใหญ่หรือโรงพยาบาลเล็กนะครับแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะสั่งซื้อชุดยี่ห้อไหนเพราะมันมีหลายยี่ห้อให้เลือกครับ ค่ะแล้วแต่ละยี่ห้อของแต่ละเอก
ชนที่เขาขายเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดมันต่างกันเยอะเหรอคะอาจารย์ ออยไทยนะครับก่อนที่มีชุดจะเข้ามา
แล้วถ้าเผื่อผ่านเกณฑ์ของเขาเช่น
จะต้องเกิน เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขายได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการควบคุมมาตรฐานว่าแบบไหนถึงจะขายได้ครับ
อาจารย์คะมันมันเป็นเรื่องปกติไหมคะที่ตรวจครั้งแรก
ทางโรงพยาบาลหรือองค์กรนั้นจะขอตรวจซ้ำอีกรอบค่ะ

เป็นเกณฑ์ปฏิบัติของประเทศไทยเรา
ว่าถ้าเผื่อตรวจครั้งแรกที่เรียกว่าตรวจคัดกรองถ้าตรวจเจอ
โรงพยาบาลนั้นครับจะต้องใช้เลือดขวดเดิม
หรือว่าจะเจาะเลือดกดใหม่ถ้าเกิดเกรงว่าเนี่ยจะมีการสลับเลือดกัน
เพื่อที่จะตรวจซ้ำด้วยอีกสองวิธีซึ่งแตกต่างจากวิธีแรก
แล้วถ้าทั้งสามวิธีมันคล้องจองตรงกัน
ก็จะบอกสรุปคนไข้ว่าเขาติดเชื้อครับ
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติซึ่งเป็นเกณฑ์เนี่ยใช้กันมานานแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ขอแค่ตรวจซ้ำเป็นรอบที่๒
แต่เขาจะขอสามรอบถูกไหมคะจะมีการขอทั้งหมด
จะมีการตรวจทั้งหมดสามรอบถึงจะยืนยันได้ว่า
จะมีตรวจทั้งหมดสามวิธีนะครับ
มันต้องเหมือนกันนะถึงจะบอกว่าคนนั้นติดเชื้อใช่ครับ
อาจารย์คะสมมุตินะคะถ้าสมมุติวิธีแรกไม่เจอ
แปลว่าจะไม่เกิดการตรวจวิธีที่สองและวิธีที่สามใช่ไหมคะ

แต่ถ้าเจอวิธีแรกที่ตรวจไปแล้วเจอจะขอตรวจวิธีที่สอง
ซึ่งสมมุตินะคะสมมุติวิธีที่สองไม่เจอ
คือถ้าสมมุติต่างกันเนี่ยนะคะวิธีที่สามยังไงก็ต้องมาถูกไหมคะ

ถ้าเผื่อในกรณีที่หนึ่งในสามไม่ตรงกันนะครับ
ก็จะไม่บอกคนไข้ก็จะบอกว่าเนี่ยยังไม่แน่นอน

มาตรวจซ้ำใหม่สองหรือสี่สัปดาห์หลังจากนั้นครับ
ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครั้งแรกแล้วเจอเนี่ย